คุณผู้ชมคะคลิปนี้ถูกแชร์กันเยอะเลยค่ะในโลกออนไลน์ค่ะ
งูบุกโรงพักค่ะ ก็มีคนที่เขานั่งรออยู่ในโรงพักใช่ไหม ครับ
แล้วอยู่ดีเขาเห็นงูมาแล้วเขาก็ตกใจด้วยความที่มีสติแล้วก็เหยียบเหยียบกระทืบงู
เดี๋ยวไปดูคลิปภาพกันก่อนนะแล้วเดี๋ยวเล่ารายละเอียดเพิ่มเติมให้ฟังค่ะ
นี่ไง จับงูได้ไปให้ตำรวจ โอ้โห
คือไอ้ช่วงที่เขาหันมาเห็นงูแล้วงูมันจะฉกอะเนอะ

คือก็ต้องยอมรับว่าเขาก็มีสติที่จะแบบยกขาหลบแล้วก็กระทืบมันนะ
แต่คนที่เห็นคลิปนี้บางส่วนก็บอกสงสารงูนะบางส่วนนะ
คือที่เห็นพี่เขาเดินขากระเพลกกระเพลกหน่อยเนี่ยคือเขาพิการด้วยนะ

ไม่ใช่ว่าถูกงูฉกงูกัดเอาไปแล้วเจ็บขาอะไร
เขาเอาขาที่เขาเจ็บกระทืบนะเขาบอก

เนี่ยค่ะ อันนี้คือโรงพักสถานีตำรวจภูทรไผ่โทนอำเภอร้องกวางจังหวัดแพร่ค่ะ
งูตัวนี้ยาวเกือบสองเมตรนะเลื้อยเข้ามาตรงประตูทางเข้าแล้วก็ขึ้นมาบนโรงพัก
แล้วก็ตรงไปหาคุณพี่ผู้ชายคนนี้เลยค่ะ
แต่คุณพี่เขาหันมาเห็นได้ทันแล้วก็กระทืบอย่างไม่ยั้งแล้วก็จับอย่างที่เห็น
จับเสร็จปุ๊บเอาไปให้ตำรวจพอคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปคนแสดงความคิดเห็นกันเยอะนะ
หนึ่งเลยก็คือโอ้โหคุณพี่มีสติดีมากบ้างก็แซวแบบสงสารงูจังเลยถูกกระทืบซะน่วม
นั่งอยู่ตรงนั้นแล้วเจองูเลื้อยมาแบบเนี้ยมันโอ้ยถ้าเกิดตั้งสติไม่ดีไม่รู้จะเอาตัวรอดยังไงนะ
อันนี้คือเขาใส่รองเท้าบูธด้วยใช่ไหม ใช่ไง
กางเกงขายาว เขาก็เลยกล้าที่จะอะกระทืบงูอย่างเงี้ย
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปค่ะไปคุยกับคุณพี่ที่อยู่ในคลิปนี้
ค่ะนายสุกิจยอดตาคำอายุห้าสิบปีเป็นพนักงานขับรถขนน้ำของหมวดการทางร้องกวางจังหวัดแพร่
ก็เป็นคุณพี่เสื้อส้มคนนี้เลยคนที่กระทืบงูคนนี้เลย โอ้โหเอาซะน่วมเลยงู
คุณพี่สุกิตบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น แปด ธันวาคมประมาณบ่ายสองโมงครึ่งค่ะ
ครับ กำลังนั่งรอเสมียนประจำวันคัดสำเนาอุบัติเหตุก็เห็นงูเลื้อยมา
แล้วก็ตรงมาเลยอะทำท่าเหมือนจะฉกก็เลยใช้เท้า
ข้างที่เจ็บจากอุบัติเหตุก่อนหน้านี้กระทืบไปหลายครั้งเพราะลืมตัว
บอกว่าลืมตัวตกใจ แล้วมี แรงอะ เหมือนเวลาไฟไหม้แล้วเรายก ตุ่มน้ำ อะไรอย่างเงี้ยฮะ
แล้วเป็นเท้าที่เจ็บอ่ะคุณภาคภูมินึกออกมายังกระทืบไหวอ่ะโอ้ย
นาทีนั้น เจ็บไม่เจ็บก็ต้องกระทืบแล้วคุณเขียนมาสอน
แล้วก็จับงูขึ้นมาเลยอะแล้วหลังจับได้เอาไปให้ตำรวจแล้วยังไงรู้ไหม
เออที่เห็นเขาคุยคุยกับตำรวจเขาไปคุยว่าไง
คุณพี่สุกิตบอกว่าจับงูได้เดินเอางูไปให้ตำรวจแล้วถามตำรวจว่า
จะเอาไปยำไหม คือจะเอาไปกินไหม ที่ว่ายื่นยื่นไว้ให้ตำรวจที่นั่งอยู่ตรงเคาน์เตอร์
แถวนี้นะ จะเอาไปยำไหมตำรวจบอกว่าไม่เคยกินงูเอาไปปล่อยเถอะ
ก็เลยเอางูไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ แล้วก็มารู้ทีหลังว่าเป็นงูสิงยาวประมาณสองเมตรครับ
แล้วก็งูไม่มีพิษมีภัย ใช่ อ๋อเนี่ยที่ยื่นยื่นไปเนี่ย อ๋อพี่พี่จะเอาไปยำ

ผมเห็น งูเลื้อยมาผมก็ตกใจผมภาวะกัน ผมก็ ยกเท้าผมก็พุ่งพุ่งใส่ผมเข้าหาผมเลย
ผมก็เอาเท้าไปยับยับแล้วเสร็จแล้วผมก็จับแต่ผมไม่ได้ทำร้ายนะรู้สึก
กลัวนิดหน่อยตกใจ จับ มันไม่ มันไม่กัดนะคะ ฮะ มันก็กัดผม
กัดเหมือนกัน ผมจับพอดีงูกัด ตรงเท้าผมผมก็จับได้ จับได้ผมเอาไปให้เจ้าที่เจ้าที่
ออกมาดูว่าที่ว่าผมทำอะไรอยู่นะ
พอดีเห็นผมงูผมจับงูได้ให้เจ้าที่เจ้าที่ไม่เอาผมกับ เจ้าที่ก็บอกผมว่า
เอาไปปล่อยคืนธรรมชาติ อืมก็เลยไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ อืม
นักข่าวของเราก็ไปที่สพไผ่ทนอำเภอร้องกวางจังหวัดแพร่นะคะ
ก็เป็นโรงพักที่อยู่ในคลิปอะค่ะไปคุยกับสารวัตรสพไผ่โทน
ก็บอกว่าเรื่องจริงนะที่แชร์ในคลิปที่แชร์ในโลกโซเชียลอะ

คือโรงพักอะสะอาดสะอาดจนงูมา
สะอาดจนงูอยากมาอยู่ ไม่ใช่อย่างนั้น ไม่ได้รกจนงูขึ้น
สารวัตรบอกว่าคือช่วงนี้เป็นช่วงฤดูแล้ง งูก็อาจจะหา อ่า
ที่เย็นเย็นอยู่อาศัยอะไรแบบนี้แล้วก็ด้านหลังของโรงพัก
เป็นป่าค่ะงูก็เลยมาไม่ได้ว่าอุ้ยสกปรกจนมีงู มันก็อยากจะอยู่เย็น
กลุ่มเพื่อนนะคลิปนี้ก็ไม่คิดว่าจะเป็นที่สนใจขนาด
นี้ชาวบ้านที่รู้ข่าวแล้วก็เห็นคลิปโอ้โหมากันเต็มโรงพักเลย มาทำไม
ดูเลขที่ของสภ.ไผ่ โทน มาถามอายุของคุณพี่สุกิจเสื้อส้มคนนี้ มาดูทะเบียนรถของคุณพี่คนนี้ด้วย อ๋อเหรอครับ อ่า อ๋อเหรอแล้วแล้วผู้สื่อข่าวเราบอกมา
ก็บอกแค่อายุไงอายุเท่าไหร่นะห้าสิบใช่ไหม อ่าห้าสิบ คุณพี่อายุห้าสิบ อายุห้าศูนย์
แต่บ้านเลขที่ของสพไผ่โทต้องไปดูกันเองนะคุณผู้ชมอันนี้ไม่รู้ อืมหัว
ระไดบ้านไม่แห้งแล้วสพไผ่โทนเนี่ย อืมอะทีนี้เราดูกันหน่อยพฤติกรรม ค่ะ
ของงูนะว่าเออมันขึ้นมาแบบนี้เนี่ยที่มันเลื้อยเข้าไปเนี่ยคืองู
มันโหดร้ายขนาดเลื้อยเข้ามาจ้องจะฉกคนเลยเหรอ นะ มีผู้ที่ใช้ ค่ะ
ว่าเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านงูนะเขาบอกว่าอย่างนี้ มีคำถาม
ส่งคลิปมาถามมากมาย ว่าทำไมจู่ๆงูมันเลื้อยเข้ามาพุ่งแบบจะ
กัดคนที่นั่งอยู่ทั้งทั้งที่คนไม่ได้ไปทำอะไรมันเลย พอดูคลิป
แล้วก็สังเกตเห็นอะไรบางอย่างจากคลิปภาพอาจจะไม่ค่อยชัด
นักแต่เท่าที่ได้ดูจากลักษณะท่าทางคิดว่า งูที่เห็นเป็นงูทาง
มะพร้าวแต่ว่าเมื่อกี้ คุณลุงเขาบอกว่าเป็นงูงูสิงใช่ไหม เป็นงูไม่มี
พิษไม่ใช่งูเห่าอย่างที่หลายคนคิดแต่อย่างใดนะเพราะว่าบาง
ที่เห็นว่ามัน ตัวดำๆตัวใหญ่ๆนะ คาดว่าในตอนแรกงูมันคง
เลื้อยเข้ามาหาเหยื่อพวกหนูกินทีนี้มันไม่เห็นหรอกว่ามันมี
คนนั่งอยู่เพราะธรรมชาติงูคือสายตามันไม่ดี มันมองเห็น
อะไรแบบไม่ได้เห็นเป็นรูปร่างเหมือนที่เราเห็นมันจับจากพวก
สัญญาณคลื่นความร้อนหรือว่าความเคลื่อนไหว นะครับมันไม่
รู้หรอกว่ามีมนุษย์นั่งอยู่ตรงนั้น แต่เมื่อมันเข้าไปใกล้
ใกล้มันคงจับรู้สึกถึงความเคลื่อนไหวหรือว่าสัญญาณอะไร
อยู่ว่ามีคนหรือมีอะไรอยู่ตรงนั้นมันก็มีท่าทีเริ่ม
กังวลใจสังเกตจากที่มันเริ่มพยายามจะเลื้อยหลบไปทางด้าน
ข้าง และตั้งท่าเตรียมป้องกันตัวไว้ในขณะนั้นพี่ที่นั่ง
อยู่พอสังเกตเห็นเป็นงูก็เลยตกใจแล้วยกขาหลบขึ้น
การเคลื่อนไหวของคนตรงเนี้ย ถูกต้องมัน งูมันก็ตกใจไปด้วย
ก็เลยมีสัญชาตยานฉกเข้าไปเพราะมันคิดว่ามันจะถูกโจม
ตีมันก็ป้องกันตัวเหมือนกันเนื่องจากงูชนิดนี้มันมี
พฤติกรรมในการป้องกันตัวที่โหดร้ายอยู่พอสมควร อาจจะก้าว ค่ะ
ร้าวน่ากลัวแต่ความจริงแล้วมันไม่ได้มีอันตรายอะไรนะ บางที
ไอ้งูชนิดนี้เนี่ยมันแกล้งตายเพื่อเอาตัวรอดก็มีอันนี้
ที่เขาให้ข้อมูลเอาไว้ ค่ะแต่นี่ก็เท่าที่ดูในภาพก็ยัง
ไม่ตายนะก็คุณพี่ก็เอาไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติมันก็ยังดี
ดิ้นอยู่ แต่เราเจองูทุกชนิดเนี่ยทางที่ดีที่สุดคือเรา
ต้องนิ่งไว้ก่อนใช่ยิ่งเคลื่อนไหวนี่มันยิ่งจับความเคลื่อนไหวแล้วก็

ทีนี้ถามเรื่องกฎหมายไหม
เราไปถามทนายเดชากิติวิทยานันต์ค่ะ

ทนายคลายทุกข์เกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยนะ
คือถ้าคนถูกงูกัดตายบนโรงพัก

แก่ความตายเรียกค่าเสียหาย
ทางแพ่งได้ส่วนผู้กำกับ

เรื่องการบกพร่องต่อหน้าที่ด้วย

จะให้แกล้งนิ่งเนี่ยเหรอ จะได้